คุณผู้ชมยังค่ะยังยังอีก

บอกเลยศิลปินที่เขาชื่นชอบเรื่องตัวเลขเนี่ย

ร้อยปี จะบอกว่าดิฉันเคยไปมาแล้ว

นึกว่ารอดปุ๊บติดปั๊บ

เชอรี่เขาบอกเขาไปรอด มาเขาถูก ลอตเตอรี่เลย ไง เข้ามาแล้วค่ะทุกคน

มีความเชื่อว่าใครมีชีวิตกำลังติดขัดมาลอดแล้วจะดีขึ้น
และต้องบอกว่าเป็นธรรมเนียมประจำสาวตัวเลไลไปแล้วค่ะ
เวลาไปมูที่ไหนก็มักจะต้องมีเรื่องราวของตัวเลขติดไม้ติดมือกลับมาฝากแฟนคลับนักเสี่ยงโชคตลอดเวลา
รอบนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดเหมือนกัน
ล้วงหายนำโชคหน้าองค์ท้าเวสสุวรรณมาเลย
คุณผู้ชมดูดีนะมาสามตัวแบบชัด
ซึ่งเลขที่สาวเลไลล้วงมาก็คือ
คือหนึ่งสี่หกนะ
จริงนะ
ถ้าใครได้ตามนี้ก็ขอให้โชคดีละกันตามน้องเลไลไปละคะ

พี่อรชรเชิญยิ้มก็มา เจ้าเก่าของเรา

ทุกทีถ้าแต่งเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะจำไม่ได้ก็ได้
พี่อรชรเชิญยิ้มของเราก็ต้องบอกว่า

แล้วก็ยิ่งช่วงนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดพิจิตร
เข้าวัดนี้ต่อวัดนู้นแบบรัวเลย
ล่าสุดค่ะไปวัดพรมประสิทธิ์อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ

แล้วก็ให้ตัวเองมีโชคลาภ
จากรูปปั้นช้างพลายเพชร
ลายทอง ด้านหลังเลย

อยู่ในภาพไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้พลายพลอยนะ
อก่อนจะเข้าโบสถ์ไปอีกครั้งนะคะเพื่อไป
ซีเอ็มซีได้เลขสองห้าคุณผู้ชมค่ะที่หน้าองค์หลวงพ่อขาว
ซึ่งในคลิปค่ะพี่อรชรเนี่ยก็จะย้ำตลอดนะถ้าไม่ถูกอย่ามาว่ากันนะ
รถทัวร์เนี่ยไม่ต้องมาจอดหน้าบ้านนะเพราะอันนี้นะให้ไว้เป็นแนวทางเฉยๆจ้าคุณผู้ชม
และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นพี่อรชรมาทั้งทีคุณผู้ชมค่ะ
ต่อกันเลยที่วัดต้นชุมแสง
พี่อรชรเขาไม่ได้ไปคนเดียวมีเพื่อนเขาไปด้วยเสื้อฟ้าและเสื้อลาย
ก็มีการเสี่ยงโชคเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะมีการนำเลขนะแบบว่าเสี่ยงเซียมซีมาให้ก็แล้วกัน
พี่อรชรได้หนึ่งศูนย์ไปแล้วใช่ไหมแต่เพื่อนอีกสองคนสองห้ากับหนึ่งห้าคุณผู้ชม

ก็นั่นน่ะสิสองห้าซ้ำนะคะหนึ่งห้าก็มาหนึ่งศูนย์ก็มี
แล้วแต่ละกันชอบใครก็เป็นแนวทางตามนั้นละกันนะคะ